พาไปงานบุญที่นครศรี
เป็นงานบุญทางน้ำที่ยิ่งใหญ่มาก
ถ้าคุณสังเกตดีคุณจะเห็นผมอยู่
คุณจริงหรือเปล่าคุณอยู่ตรงขอบริมตลิ่ง
คุณคุณลอยคออยู่เหรอคะ เกาะต้นมะ

ดำผุดดำไหว้เอาผมเพิ่งลงไปนครศรีมาจริงๆ
แต่งานนี้ผมไม่ได้ไปแต่มาเล่าให้ฟัง

เขาจัดขึ้นที่บริเวณลำน้ำวัดธาราวดีหมู่สาม
ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่คือการแห่กระถิ่นประจำปี

แล้วเขาแห่ทางน้ำแบบนี้แหละครับน้องใบตอง
เขาว่ากันว่านี่อาจจะเป็นประเพณีแบบนี้แห่งเดียวของทางภาคใต้ด้วยนะ
ที่นี่เขาจะมีการตั้งกระถิ่นเนี่ยนะฮะ
ทางเรือแล้วก็แห่มาตามลำน้ำ

ประชาชนครับเขาก็มารอที่สะพานข้ามแม่น้ำ

ที่สำคัญงานนี้ยังมีพี่น้องชาวมุสลิมจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ
นำเรือมาร่วมขบวนแล้ว
ชาวพุทธศาสนิกชนมายังท่าน้ำของวัด
โอ้โหเขาบอกว่ามีการปฏิบัติกันเป็นประจำเช่นนี้ทุกปี

รำลึกถึงพ่อท่านจบหรือพระครู
ธรรมธาราธิคุณอดีตเจ้าอาวาส
พระเถราจารย์หมอแผนโบราณ
รักษาผู้คนที่กระดูกหักนับหมื่นคน

รู้จักเป็นอย่างดีแต่ท่านเนี่ยมรณภาพไปหลายปีแล้ว
เนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความรัก
ความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านในย่านนี้เป็นเวลานาน
ทางเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับพระมหาวิทยวัฒน์ท่านบอกว่า
เอาจริงแล้วพิธีกระถิ่นทางน้ำเนี่ยมีมานานแล้วล่ะญาติโยมเอ้ย
แล้วก็เป็นประเพณีที่ไม่เหมือนใคร
เอาจริงนะส่วนใหญ่ก็อยู่ในเฉพาะในนครศรีธรรมราช
หรือจังหวัดอื่นของทางภาคใต้เขาจะจัดกันแบบนี้แหละครับ
โอ้โหไปนครศรีมีแต่เรื่องดีบอกเลย ยังไงเล่าให้ฟังสิ
เพราะว่าผมไปมาเมื่อวานโอ้โหเรื่องดีเยอะแยะ
คือคนนครศรีน่ารักน่ารักมากจริงผมไปทาน
ไปทานขนมจีน อยู่ร้านหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าเจอคนนครศรีใจดีมากร้านอะไร
มาขอถ่ายรูปเสร็จยังไม่พอ ทานข้าวเสร็จแล้ว ยังไง
ยังอุตส่าห์เลี้ยงเราอีกต่างหาก แล้วคุณก็เลยเอามาฝากพวกเราใช่ไหมล่ะไม่มีอะกินเองคนเดียวอร่อยอร่อยดีจัง
คนนครศรีเขาใจดีแต่คุณชนะ ใจร้ายมาก แต่อยากจะขอโอกาสขอบคุณจริงๆตรงนี้
พี่เขาดูอยู่เพราะว่าผมยังไม่ทันได้ทันได้ขอบคุณคนใต้นี่คิดไวทำไวจ่ายปุ๊บบอกคุณชนะไปแล้วแล้วก็ไป

สวยงามเดี๋ยวจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าผมไปทำอะไรบ้างที่นครศรี

ไปกับคนที่ขับเคลื่อนชีวิตผม
คือเป็นรถยนต์คันหนึ่ง
เหมือนจะอยู่บนหลังแล้วก็คอยสตาร์ทขับเคลื่อน

เรียกว่าเป็นผู้กุมบังเหียนคุณนั่นเอง

เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนพลังในใจ

เออมีภาพคู่ไหมมีไหม?

แต่จะมีเรื่องราวต่างเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังในอาทิตย์นี้ว่าผมไปที่นครศรีมีอะไรที่ดีๆเด็ดๆบ้าง